เป็นเหตุการณ์ที่คนที่เขาไปเจอเขาตกอกตกใจ
แต่ก็ต้องบอกว่าสามารถช่วยผู้หญิงคนนี้เอาไว้ได้
เขาบอกผู้หญิงคนหนึ่งกำลังถูกผู้ชาย
สองสามคนเนี่ยฉุดเธอขึ้นรถกระบะค่ะ

แต่พลเมืองดีเนี่ยเห็นแล้วก็บันทึกเหตุการณ์เอาไว้ได้
ผู้ชายสองคนนี้ก็ขับรถกระบะหนีไปค่ะ
เนี่ยค่ะคนเห็นเหตุการณ์ก็พยายามตะโกนห้ามนะคะโทรแจ้งตำรวจ

เสื้อเทากับเสื้อม่วงก็วิ่งกลับเข้าไปในรถกระบะ
ขับออกไปก่อนที่ตำรวจจะมาถึงจุดเกิดเหตุ
ฉุดกระชากลากถูผู้หญิงคนนี้อุ้มลงมาแบบนี้
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน้าธนาคารแห่งหนึ่งสาขาบ้านนาที่จังหวัดนครนายก

ตอนนั้นเนี่ยคือคนที่บันทึกภาพก็คือเจ้าหน้าที่ธนาคาร
เขาบอกเขาได้ยินเสียงผู้หญิงกรีดร้องก็เลยวิ่งออกมาดู
แล้วก็เห็นผู้ชายสองคนผู้หญิงหนึ่งคนกับภาพในคลิปนี่แหละค่ะ

นะคะเอ่อทีมข่าวเนี่ยไปถามเจ้าหน้าที่ธนาคารที่อยู่ในเหตุการณ์
ก็บอกว่าตอนนั้นธนาคารปิดแล้วแต่เขายังไม่กลับ
แล้วเขาได้ยินเสียงผู้หญิงกรีดร้องก็เลยออกมาดู
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสามคนนี้มีปัญหาอะไรกันหรือทะเลาะกันเรื่องอะไรค่ะ
แบงค์ปิดอะค่ะประมาณสี่โมง

ห้าโมง ไม่เกินห้าโมงเย็นนะครับ ตอนนั้นเรา เห็นความผิดปกติยังไงครับก่อนเราจะ

ผู้ชายอ้วนเขาพูดว่า เขาฉุดผู้หญิง เราก็เลยบอกว่าเออมัน

ปิดนะอะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็

กันไปมาแล้วสักพักหนึ่งเขาก็
วิ่งไปทางทางโลตัสผู้ชายเสื้อเหลือง
อุ้มน้องผู้หญิงไปทางโลตัสแล้วทาง
ตำรวจก็ถึงมา

ก็
มีรถบีเอ็มมาคันหนึ่งผู้ชายคนนั้นก็จับตัวผู้หญิงผู้หญิงคนนั้นก็
ร้องให้ช่วยค่ะ ร้องให้คนช่วยแต่ว่า ผู้ชายคน

ที่จากผู้หญิงคนนั้นนะครับ พอรู้

นอกฝั่งนี้เขาอยู่ฝั่งนู้น อ๋อ

หลายคนอะค่ะ อืมเขามายังไงครับ
ผู้หญิงหรือยังไง สงสัยมาฉุดผู้หญิงเมื่อเห็นจะฉุดผู้หญิงขึ้นรถนี่คะ เหรอฮะ แล้วแล้วแล้วคนที่เข้ามาช่วย
นี่ก็เป็นใครฮะ แฟนเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ สำหรับ